เอาล่ะเท่านั้นไม่พอคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปทานอาหาร

ให้โชคให้ลาบกัน

โอ้โหทานปุ๊บบอกเลยว่า

เพราะว่าชื่อร้านเขาคือ
ร้านลาบเรียบ
ทานจนเรียบเกลี้ยงชามเลยทีเดียว

เขาบอกว่ามีหลายเมนูเยอะแยะมากมายนะครับ
โอ้โหดูแต่ละเมนูสิน้องใบตอง

อยู่ที่ตำบลท่าขุนรามอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับ
อยู่บริเวณซอยตรงข้ามโรงเรียนบ้านใหม่สุวรรณภูมิของแม่ค้าอารมณ์ดีคนนี้คือนางสุนกันหาคำ

ฝีมือเขาบอกว่าการทำนี่แซ่บจริง
ปรุงอาหารจนลูกค้าทุกระดับติดอกติดใจ
เกลี้ยงจานเรียกได้ว่าเป็นที่มาของชื่อร้านนี่แหละ
คือร้านลาบเรียบ
ทานจนเรียบเกลี้ยงบ๋องเลยทีเดียว
ลับความอร่อยนะครับของร้านนี้อยู่ที่สไตล์การผสมผสานระหว่างเหนือและอีสาน
ก็คืออร่อยนัวในแบบเหนือ
และแซ่บจัดจ้านในแบบอีสาน
โอ้โหลองนึกภาพดูสิมันจะเข้ากันเข้ากัน
อีสานเนี่ยเขาจะมีความคล้ายคลึงกันอยู่แล้ว
เรื่องของรสชาติอาหารเมนูอาหารนะคะ
อันนี้คือผสมผสานกันน่าจะทั้งลำทั้งแซ่บ

แล้วก็เคล็ดลับสุดยอดของที่นี่คือวัตถุดิบนะน้องใบตองนะ
ที่สัญหามาก็คือตำพริกเนี่ย

แล้วก็เมนูทุกอย่างที่ทำเนี่ยนะครับ
วัตถุดิบเนี่ยเขาทำเองทั้งนั้น
แล้วก็เนื้อต่างนะครับทั้งเนื้อหมู
แล้วก็เนื้อวัวเนี่ยเขาก็สัญหามาเป็นอย่างดี
ก็ทำให้ลูกค้านั้นติดอกติดใจ
มาทานลาบที่ร้านนี้
ร้านลาบเรียบกินเรียบเกี้ยงบองเลยทีเดียว

แล้วก็ที่สำคัญผักที่เขานำมาให้ทานเคียงคู่กันเนี่ยนะครับ

โอ้โหทานแล้วได้สุขภาพดีจังเลย

อยากรู้ด้วยอยู่ตรงไหนผมก็บอกไปแล้วนะ
อยู่ที่กำแพงเพชรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไปไม่ถูก

เผื่อว่าจะมีบริการส่งตรงถึงบ้านถ้าคุณผู้ชมอยู่แถวกำแพงเพชร

บางทีเราจะไปกันเยอะแยะอะไรอย่างนี้นะคะ